ไปที่ไหนล่ะคะเกาะดอนโพ
นั่งเรือเข้าไปไปบวงสวง ปู่อือลือนคราชไง

แล้วค่ะแม่มดดำคชาพาคุณผู้ชมพร้อมกับคณะลงเรือนำเครื่องบวงสวง
ไปบวงสวงถวายองค์อูปู่อือลือนคราชที่เกาะดอนโพกลางบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นไงเข้าไปก็ต้องนั่งเรือเข้าไปแบบนี้
พอถึงปุ๊บก็ลงเห็นไหมก็ยังมีน้ำปริ่มอยู่นะคะ
ลุยน้ำไปค่ะไปทำพิธีบวงสวงต่อหน้ารูปปั้นปู่อือลือนคราชใต้ต้นโพนะคะ
ตั้งเครื่องบวงสวงเส้นไหว้ต่างบายสีพญานาคหมากพลูขนมผลไม้ครบครัน
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ไหว้ก็ขอกันเลยนะคะ
มีแต่คนเข้าไปนะโดยเฉพาะแฟนคลับพี่มดดำ

สาธุสาธุสาธุน้อมกราบสักการะปู่อือลือขอให้ได้ขอให้โดนสักงวด
ขอด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ